สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
วันนั้นบนเครื่องโยโยเป็นคนที่ลงไปเป็นคนที่เท่าไหร่

แต่เป็นคนแรกที่สลิงมันขาด

ตายเนี่ยเขาเป็นยังไง น้องโยโย่เนี่ยถ้าเป็นลูกเราแล้วเราจะเป็นยังไง แล้วทำไมการที่คุณทุจริตขนาดนี้เนี่ย ถ้าเกิดกับลูกหลานไม่ใช่ลูกหลานคุณคุณไม่รู้หรอกแต่ถ้าเกิดลูกหลานคุณคุณจะรู้เลยว่า คุณทำให้คนที่เป็นอนาคตของ
ถ้าคนทำผิดแล้วไม่ได้รับโทษใช้เงินซื้อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ต่อไป คุณจอมขวัญฆ่าคนตายแล้วคุณจอมขวัญจ่ายเงินแล้วจบ
ต่อไปคุณจอมขวัญจะมีคุณลักษณะนิสัยอย่างไร

ถ้าคุณจอมขวัญไม่ได้รับโทษอาญา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นการตามคดีต่อเนื่องนะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นการสัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้เนี่ย
เป็นการสัมภาษณ์เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คือปลายปีที่แล้ว
ปลายปีที่แล้วที่เราสัมภาษณ์กันคือคดีเนี่ยเกิดมาสองปีกว่าแล้วนะคะ
ถึงเป็นการมาทวงถามคดีว่าทำไมถึงช้า
ขอใช้เวลาช่วงแรกเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง

สำหรับใครที่อยากร่วมสนุกกับไทยรัฐทีวีนะคะ
อยากจะรับบัตรผ่านประตูร่วมเชียร์ฟุตบอล
ชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับครั้งที่ สี่สิบห้า
รายละเอียดติดตามได้ในแฟนเพจของไทยรัฐทีวีนะคะ

เกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ได้นะคะ
โมงเย็นวันที่สิบสี่และวันที่สิบหกกรกฎาคมค่ะ

วันนั้นที่เรามาพูดคุยกันคือคดีเนี่ย

วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้า
เกิดขึ้นที่ค่ายนเรสวน

เกิดขึ้นกับเหตุการณ์ที่

ก็คือกระโดดร่มลงมาค่ะคุณผู้ชมค่ะ

มีผู้เสียชีวิตสองคน
คุณพ่อที่มาออกวันนั้นเป็นคุณพ่อของโยโย
โยโยเป็นหนึ่งในสองคนที่เสียชีวิตในวันนั้นนะคะ
แล้วก็มีคนที่บาดเจ็บอีกในวันนั้น
ทั้งหมดเนี่ยยืนเรียงกันเก้านายค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ลงมาคนที่หนึ่งไม่มีปัญหา
สองไม่มีปัญหาสามไม่มีปัญหา
สี่คือโยโยโยโยคือคนที่สี่
ที่ออกจากเครื่องบินและเป็นคนแรกที่
เอาสลิงลงมากับร่างของตัวเองค่ะ
แล้วก่อนลงมาคือโยโยเนี่ยเซนะคะ
เซแล้วลงท่าที่ไม่พร้อมแล้วร่างเนี่ย
น้ำหนักของเขาเนี่ยพาสลิงลงมาด้วยค่ะ
คนถัดจากโยโยสองคนครูฝึกกระตุกร่มให้ทัน
คนที่เสียชีวิตอีกคนคือเป็นคนที่สาม
โยโยหนึ่งกระตุกทันสองกระตุกทันและคนที่สามคือฟิล
แล้วก็ไปอีกที่เหลือครูฝึกก็กระตุกทันค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณพ่อมาเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะ
คราวที่แล้วที่มาออกรายการเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนสลิงค่ะ
เพราะตรวจพบว่าสลิงไม่พร้อมใช้งาน
เพราะฉะนั้นก็เลยมีการนำสลิงส่งต่อกันให้เกิดการซ่อมบำรุง
จากกองบินตำรวจส่งเครื่องบินให้การบินไทย
แล้วส่งต่อไปที่บริษัทอุตสาหกรรมการบินค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือจากวันนั้นนะคะข้อมูลวันนั้น
คือชุดสลิงที่ต้องใช้เพื่อเปลี่ยนเป็นของจริงแล้วใช้งานนั้นจริงเนี่ย
ถ้าตามข้อมูลตอนนั้นคืออยู่ในสต๊อก
แต่ว่าสลิงที่เกิดเหตุ ไม่ใช่เอาของในสต๊อกมาเปลี่ยน
แต่เป็นของชุดอื่นตัวคั่วอยู่ค่ะ
แต่ตัวสลิงที่เอามาเปลี่ยนไม่ใช่ของที่จะใช้
ใหญ่กว่าที่จะเข้าคั่วที่ยึดได้
มีการเหลาให้สามารถเสียบเข้าไปได้
แล้วพอเสียบเสร็จแล้วก็ใช้การบีบ
ให้ตัวคั่วบีบสลิงตัวนี้เอาไว้

ครอบครัวเสียลูกของเขาไปนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ที่เราคุยกันเนี่ยสามปีกว่าแล้ว
ณตอนนี้คดีมีทุกรูปแบบค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คดีมีคดีอาญามีคดีแพ่ง
มีการฟ้องสารปกครองและก็มีการตรวจสอบโดยปปชค่ะ
และมีคนที่เป็นผู้ต้องหาอยู่สองข้อหา
คนเนี่ยนะคะสังกัดสามแห่งที่ว่านี้เนี่ย
คืออุตสาหกรรมการบินเจ็ดคน
สังกัดการบินไทยหนึ่งคนสังกัดกองบินตำรวจสามนาย
ทั้ง สิบเอ็ด คนนี้เนี่ยนะคะเป็นผู้ต้องหาในคดีที่ถูกกล่าวหา
ด้วยข้อหาว่าประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และอีกหนึ่งเรื่องก็คือละเว้นค่ะที่เราเรียกกันหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดอันนั้น
แต่นี่คืออาญาวันนั้นคุณพ่อให้สัมภาษณ์ไว้บอกว่า
ในส่วนของคดีแพ่งเฉพาะบริษัทอุตสาหกรรมการบิน
มีการเสนอให้กับคุณพ่อคุณแม่ของฟิล
แล้วก็อดีตภรรยาก็คือเป็นคุณแม่ของโยโยนะคะ

เพราะคุณพ่อย้ำไว้เมื่อสักครู่นี้ว่า
ให้ความสำคัญกับคดีอาญา
แต่วันนี้ที่คืบหน้าคือคดีแพ่ง
แต่ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่ได้มาในมือตอนนี้คือ
เห็นทั้งหมดแล้วว่าใครให้การว่าอย่างไร
แล้วมีอะไรบ้างเป็นวัตถุดิบของคดี
ที่จะบอกเราได้ว่าที่มันช้ามันช้าเพราะอะไร
แล้วใครที่ถูกกล่าวหามีน้ำหนักมากแค่ไหน

และคุณพ่อของโยโยนะคะคุณสาธรณ์พุทธ

ต้องใช้เวลาช่วงแรกเยอะหน่อย
เพราะถ้าย้อนกลับไปเอาเข้าจริงคดีสามปีกว่าเนี่ย
รายละเอียดของคดีของข่าวเนี่ยเริ่มเลือนแล้วนะคะคุณพ่อ

แต่ทีนี้ที่เล่าไปทั้งหมดเพราะว่าวันนี้ รายละเอียด ออกมาหมดแล้ว

วันนี้ที่มีความคืบหน้าคือคดีแพ่งดิฉันเข้าใจถูกนะคะ
เป็นคดีแพ่งแต่ที่คุณพ่อติดใจคือ
ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่คุณพ่อให้ความสำคัญกับคดีอาญา
เพราะถ้ามีคนผิดคนผิดต้องรับผิด

อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวฉันต้องมาที่ทนายความก่อนนะคะคุณพ่อ

คือมีทั้งฟ้องคดีอาญาฟ้องคดีแพ่งสารปกครองและปปช.
ตอนนี้อะไรที่คืบหน้าที่สุดคะทนาย

คือเมื่อก่อนนี้ตอนที่สารแพ่งเนี่ย
ท่านบอกว่าท่านจะไม่ให้จำหน่ายคดี
ท่านย้ายสืบไปเลยเนี่ยผมกังวลมาก
เพราะเนื่องจากว่าผมไม่มีอะไรอยู่ในมือเลย
สำนวนการสอบสวนผมก็ไม่มี
พยานหลักฐานก็ไม่มี นะครับ

นอนไม่หลับเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยต้องกินยานอนหลับ

เพราะว่าสำนวนเนี่ยก็คือเครื่องมือที่พนักงานสอบสวนเนี่ย

ถ้าหากว่าคดีอาญาเนี่ยยังไม่สู่การพินาของศาลนี่นะ
ขอให้ตายนะอายการก็ไม่ให้
ขอตำรวจตำรวจก็จะไม่ให้
นี่หลักฮะหนึ่งในร้อยหนึ่งในพันไม่มีทางให้เลยครับ
ถ้าว่าสำนวนขึ้นสารอาญาแล้วมีการสืบกันแล้วเนี่ย

แต่คดีแพ่งเนี่ยเราไม่มีอะไรอยู่ในมือเลยนะครับ

แต่ว่าใครกระทำความผิดยังไง

เพราะฉะนั้นตอนที่บอกตอนนี้เนี่ย
ว่าคดีแพ่งคืบหน้ามากกว่าจริงต้องยาก
เพราะคดีอาญาอยู่ที่

คืออายการตอนนี้คดีเนี่ยไปอยู่ที่อธิบดีภาคเจ็ด
ได้สอบถามล่าสุดนี้นะครับว่า
อยู่ที่ห้องอธิบดีภาคเกียรติแล้ว
กำลังพินาสั่งว่าจะฟ้องใครบ้าง

คดีแพ่งเนี่ยนำหน้ามากกว่า

เมื่อคดีอาญาเนี่ยยังไม่สู่ศาล

ซึ่งโดยข้อเท็จจริงก็คือยังไม่ขึ้นสู่ศาลจริง

แต่คดีแพ่งกลายเป็นว่าตอนนี้เหมือนฟ้าเปิด

ผมก็ขอไปอายการภาคเจ็ดอธิบดีภาคเจ็ด

ขอไปที่พนักงานสอบสวนผู้กำกับ ก็ไม่ให้ชะอำ

ท่านรองสมเกียรติเนี่ยท่านเป็นรองผู้บัญชาการภาคเจ็ด
ท่านก็เมตตาท่านก็ให้มาหมดเลย
คือจริงแล้วจะให้หรือไม่ให้เป็นดุลพินิษฐ์
เป็นดุลพินิษฐ์ซึ่งดุลพินิษฐ์ของรองเนี่ยรองให้
รองให้มาเสร็จแล้วเนี่ยนะคะพอได้มาปุ๊บอ่าน
คือดิฉันจะไม่สนใจแล้วขั้นตอนนะคะเอาเนื้อหาก่อน
ที่สงสัยกันแล้วคราวที่แล้วที่มารายการเนี่ยพูด
พูดเหมือนกับมีอะไรที่รู้อยู่แต่ยังพูดไม่ได้
จนกระทั่งเห็นสำนวนการสอบของตำรวจเสร็จแล้วเนี่ย

ประการแรกนะครับก็คือว่าการกระทำความผิดในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
เป็นการกระทำผิด จากเจ้าพนักงานของรัฐทั้งหมด นะครับ
ก็คือสตช เจ้าหน้าที่ตำรวจ การบินไทยคือรัฐวิสาหกิจ
แล้วก็อุตสาหกรรมการบินก็คือรัฐวิสาหกิจเพราะถือหุ้นเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเพราะฉะนั้นทุกคนจะโดนข้อหาหนึ่งห้าเจ็ดหมด

คือมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยจะใช้ได้กับเจ้าหน้าที่รัฐ

เพราะฉะนั้นทั้งสามสังกัดนี้ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมการบินการบินไทย
แม้แต่กองบินตำรวจเป็นเจ้าที่รัฐหมด

อีกข้อหาหนึ่งคือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
คืออันนี้ชัดเจนแล้วมีการพิสูจน์กันแล้วว่าทั้งสามหน่วยงานนี้เป็นของรัฐถูกไหมค
แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งห้าเจ็ดเลยแปะไปทีนี้ เมื่อสักครู่นี้
อนัญชัยพูดชัดมากเลยว่าเรื่องทุจริตคืออันนี้ที่สงสัยกันมาน่ะทุจริตแน่ใช่ไหมตามสำนวนนะคะ แน่ครับคืออย่างนี้ครับ

แล้วเก็บเอาไว้ที่กองบินตำรวจ

แล้วซื้อมาก่อนที่จะมีการซ่อมด้วยนะฮะ

ลวดสลิงเส้นจริงแท้เนี่ย
เก้าหมื่นกว่าบาทเนี่ยอยู่ที่กองบินตำรวจ

ลวดสลิงเนี่ยกลับไม่นำเอามาใช้

ลวดสลิงเส้นจริงเนี่ยเอาไปไหน

ไปขายเสร็จพอมีเรื่องเอากลับขึ้นมาผมก็ไม่รู้

คือสงสัยว่าลวดสลิงเส้นจริงอะ

วันนั้นนะคะที่คุณพ่อมาอธิบายให้เราฟัง

ชุดของเส้นสลิงที่เป็นของจริง
แล้วใช้กับเครื่องวันนั้นเนี่ย

การบินไทยครับ ก็กองบินตำรวจเก็บ การบินไทยซื้อใครเก็บ

อุตสาหกรรมการบินเป็นใครคะเกี่ยวกับสลิงเนี่ย
คืออย่างนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย

ก็ไปว่าจ้างช่วงให้อุตสาหกรรมการบิน

เขาก็เลยให้อุตสาหกรรมบินมาซ่อม
พอซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยพอซ่อมเสร็จทุกอย่างเนี่ย

คือต่างคนต่างพ้นความรับผิดแล้วก็ใส่ร้ายกันเอง
ก็เลยก็เลยรู้บริบทของแต่ละคน

ได้สั่งให้อุตสาหกรรมบินเจ้าหน้าที่

จ้างกับ ห้างรูจำกัดอีกแห่งหนึ่ง มาทำหัวยึดลวดสลิง
พอทำเสร็จนะครับ ราคาเส้นละ สี่พัน กว่าบาท
เส้นละ สองพัน กว่าบาท สองเส้นก็สี่เอ่อราคาเส้นละ สี่พัน กว่าบาท

แล้วก็เอาไปจะไปติดตั้ง ที่กองบินตำรวจไอ้ที่ที่ที่ ลานลานบินลานลงซ่อมของ อุตสาหกรรมการบิน อืม อืม
หรือมันบกพร่องยังไงไม่รู้ว่าเขาบอกว่าไม่มีมาตรฐาน อืม
เจ้าหน้าที่ของอุตสาหกรรมก็ส่งลวดสลิงเส้นนี้คืนมา

รู้ว่าเส้นนี้แหละครับเป็นเส้นที่ว่าไม่ถูกต้อง

แล้วก็เอากลับมาแก้ไขก็คือว่ากลับมาตัด
ตัดเส้นสลิงที่มันยาวนะฮะตัดออก
แล้วก็ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ที่เข้าไม่ได้เนี่ยก็ไปหลาวให้มัน

มันก็เลยเข้าไปได้แล้วก็ส่งมา

ทั้งที่ลูกสลิงเส้นเดิมนะคุณบอกว่าไม่มีมาตรฐาน

ทีนี้เพิ่มค่ะที่ทนายอนัญชัยเล่าเนี่ย
ก็คือเป็นจริงแล้วถ้าเราย้อนเทปกลับไปนะคะ

ว่ามีปัญหาเรื่องของการเอาสลิงซึ่งไม่ใช่ตัวใช้งาน มาใส่
คุณพ่อคุณพ่อได้อ่านสำนวนไหม

เพราะต้องอ่านละเอียดมากวันนั้นคุณพ่ออธิบายละเอียดมาก
จริงเป็นครูไม่ได้สอนด้านนี้เลยนะคะเป็นครูคนละด้าน
คุณพ่ออ่านแล้วคุณพ่อสรุปได้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
สลิงที่มีสองชุดในสต๊อกไม่ได้เอามาใส่
ไปเอาเส้นละสี่พันกว่าบาทมาใส่เนี่ย
มันเกิดขึ้นได้ยังไงที่คุณพ่อรับรู้เนี่ยค่ะ
ต้องต้องถามคนทำ ว่าว่าว่าทำให้เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นได้ไง
สิ่งที่คุณพ่อเข้าใจตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วที่เราคุยกันถูกต้องทั้งหมดไหมคะ

ใช่ครับไม่ได้เอาของจริงมาใส่ ทั้งที่มีอยู่

ตัวสลิงเข้าเบ้ามันไม่ได้ก็ทำให้เล็กเพื่อให้สอดเข้าไปได้ ครับ
เสร็จแล้วมีการบีบไอ้ตรงตัวล็อก
เพื่อหนีบตัวสลิงปลอมนี้ไว้
ขอเรียกว่าสลิงปลอมนะคะเพราะไม่ใช่ของมัน

คุณพ่ออ่านสำนวนแล้วคุณพ่อสรุปว่านี่คือการทุจริตเหมือนกันไหม?
ความคิดเห็นส่วนตัวผมคิดว่าทุจริต และความมั่นใจผมเพิ่มมากขึ้นเมื่อปปชชี้มูลว่าทุจริต
และพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหามาตรา หนึ่งห้า

เดี๋ยวขอเรื่องคดีพักไว้แป๊บนึงคุณพ่อดูสีหน้าวันนี้ดูจะเครียดกว่าคราวที่แล้วที่เราเจอกันด้วยซ้ำไป

คุณพ่อกังวลอะไรคะเพราะว่าดูจากทนายอนันต์ชัยดูน่าจะคลี่คลายซะด้วยซ้ำไปเพราะเราได้เห็นสำนวนแล้ว
ตรงนี้คุณพ่อกังวลอะไรมากกว่าคราวที่แล้วที่เราเจอกันนะคะ
ทุกครั้งที่มีอะไรเกี่ยวกับลูกผมก็จะเป็นอย่างนี้ คือวันนี้ผมไปศาลมา ไปเบิกความ ให้ ทนายของจำเลยซักผม ต้องไปพูดซ้ำๆเกี่ยวกับเรื่องลูก
ผมเห็นภาพแล้วผมก็จะจะรู้สึกแย่

ของผมนะในความคิดเห็นของผมนะครับผมไม่ได้ยืนยันนะ ผมว่าลวดสลิงเส้น เส้นจริงเนี่ย อาจจะถูกจำหน่ายจ่ายโอนไปที่อื่น อืม ถึงถึงไม่เอาลวดสลิงเส้นนั้นเนี่ยมาใช้ ในความคิดเห็นของผมนะครับ อ้าวก็มันมีเอกสารยืนยันว่ามีสต็อกสองเส้น นี่ ก็ไม่ แน่หรอกครับเพราะว่า ทำเส้นสลิงเส้นใหม่มาแทนเส้นเก่าก็ได้นี่ก็คือทำเส้นใหม่มาแทนเส้นเก่า และเส้นเก่ามีอยู่ กองบินตำรวจก็รู้การบินไทยก็รู้

ว่าในสำนวนเขาสอบกันมาแบบไหน
คือสองเส้นที่อยู่ในสต๊อกนี้เนี่ย

ทั้งสามหน่วยงานรู้ว่ามีสต๊อก ครับ

พอมันอยู่ในใน

แล้วมันอยู่เฉยๆหรือมันไปไหน

แต่อันนั้นเดี๋ยวสารคงได้ซักกัน ใช่

ถ้าทั้งสามหน่วยงานรู้ว่ามีสลิงสต๊อกอยู่
ใครเป็นคนสั่ง

อ้างว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสามนาย

เป็นคนวาน ให้มาสั่งลวดสลิงทำใหม่

ผมไม่ได้สั่งไม่ใช่หน้าที่ผม

เส้นสลิงเส้นนี้เนี่ยไม่อยู่

คือถ้าดูจากอย่างนี้เนี่ยนะคะสามมุมเนี่ย
กองบินตำรวจกับการบินไทยชี้มา

ชี้สวนไปที่กองบินตำรวจว่า

แต่ที่เราพูดกันเนี่ยคือทั้งสามหน่วยงาน
รู้ว่ามีสต๊อกของจริงนะ
คุณผู้ชมคะสังกัดของ

ขึ้นสู่คดีอาญาเนี่ยนะคะ

มีใครใหญ่ขนาดที่ทำให้คดีช้าไหม?
มีใครใหญ่หรือเปล่าล่ะครับแต่ว่า
คือเท่าที่ผมไปสัมผัสคดีนะครับ

เรื่องนี้มันเกี่ยวกับทหารตำรวจ

ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้ว่าแต่องค์กรมันใหญ่
คือเนื่องจากองค์กรที่สังกัดน่ะ

ถ้าได้เห็นสำนวนแล้วเนี่ยนะคะ

ซึ่งการให้การเนี่ยมันคือสิ่งที่ต้องสู้กัน

คำถามคือว่าสิ่งที่เห็น

รู้ไหมว่าต่อให้สู้
ก็อาจจะแพ้สักครู่ค่ะ สนับสนุนโดย Camry Hybrid คิดเพื่อขับเคลื่อนชีวิตให้เหนือใคร
คุณผู้ชมคะการถามตอบของรายการเราจริงๆถ้านับตั้งแต่คราวที่แล้วที่เราคุยกันเมื่อเดือนตุลาคมปีห้าเก้าหรือแม้กระทั่งเมื่อสักครู่นี้อาจจะดูอึดอัดสักเล็กน้อยนะคะเพราะเอาดิฉันบอกเองด้วยปากของผู้ดำเนินรายการก็แล้วกันว่าการดำเนินคดีมันในระหว่างทางมันมีความกดดันมาที่ตัวคุณพ่อซึ่งตอนนี้นะเป็นโจทย์สู้อยู่คนเดียวนะคะ
ตอนนี้แล้วก็มันมีความกดดันมันมีแรงบีบแรงอัดอะไรพอสมควร
ซึ่งเราอาจจะจำเป็นต้องทิ้งออกจากเรื่องของสำนวนไปนะคะ
แต่กำลังจะบอกว่ามันมีผลมากต่อการให้สัมภาษณ์ของคุณพ่อ

คราวที่แล้วคุณพ่อพูดกับดิฉันเยอะกว่านี้
เล่าเล่าเป็นฉากจนคนเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับโยโยโยโย
และแม้กระทั่งฟิลหรือน้องคนอื่นที่อยู่บนเครื่องวันนั้นนะคะ
คุณพ่อมานะตอนนี้คุณพ่ออ่านสำนวนด้วย
แล้วก็จากที่คุณพ่อรู้ตั้งแต่ช่วงสองปี
ก่อนที่ผ่านมาที่เราเจอกันในรายการครั้งที่แล้วเนี่ย
มีข้อมูลอะไรใหม่ไหมที่คุณพ่อไม่เคยรู้เลย

และเป็นข้อมูลที่สำคัญคุณคุณพ่อคือตรงไหนคะ
ก็อย่างเช่น ของในส่วนของอุตสาหกรรมการบินเนี่ย
เขาตอบคำถามพนักงานสอบสวนว่า

บริษัทอุตสาหกรรมการบินของเขาเป็นบริษัทเอกชน
ซึ่งภายหลัง อัยการได้ให้พนักงานสอบสวนสอบเพิ่มเนี่ย
ก็ปรากฏว่าอุตสาหกรรมการบินเป็นรัฐวิสาหกิจ
ผู้ถูกกล่าวหาในคดีในส่วนของอุตสาหกรรมการบินเนี่ย

อย่างนี้ก็เท่ากับว่าให้การที่เป็นเท็จต่อพนักงานสอบสวนแล้ว
เพราะคำให้การเป็นของตัวพนักงานที่ถูกกล่าว

ไม่เคยรู้มาก่อนว่าให้การแบบนั้น
ซึ่งคุณพ่อมองว่ายังไงคะมีผลต่อคดีแค่ไหน
หรือคุณพ่อมองคดีนี้ยังไงพอเห็นคำให้การที่ว่า
ผมแค่สงสัยว่า ตัวคุณรู้ว่าคุณเป็นพนักงานของรัฐ
บริษัทอุตสาหกรรมการบินของคุณเป็นรัฐวิสาหกิจ
แต่ทำไมคุณไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนว่า
บริษัทอุตสาหกรรมการบินเป็นเอกชน
ตัวคุณไม่ใช่พนักงานของรัฐ ทำไมโกหกเพื่ออะไรฮะ
ที่เราพูดกันอยู่เนี่ยนะคะคือมันมีความหมายตรงที่ข้อกล่าวหามันเพิ่ม
ใช่ไหมคะเพราะตอนแรกเนี่ยคือเรื่องของการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ใช่ครับ
ทีนี้ที่คุณพ่อบอกเนี่ยคือถ้ามันไม่ได้มีการตรวจสอบกัน
แต่จริงมันต้องมีการตรวจสอบเพียงแต่คุณพ่อคาใจว่าคุณรู้ว่าคุณเป็นใคร
แต่ทำไมให้การเท็จ เพราะเมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยมันโดนแปะไปด้วยเรื่องของการละเว้นคือมาตราหนึ่งห้าเจ็ด ใช่ครับ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ที่บอกไปเนี่ยอาญาเนี่ยสิบเอ็ดคนนะนะคะ
ที่เกี่ยวข้องคดีอาญาเนี่ยสิบเอ็ดคนซึ่งคดีตอนนี้เนี่ยจะสั่งฟ้องสั่งไม่ฟ้องเนี่ยอยู่ที่อธิบดีอัยการภาคเจ็ด ครับ
ในขณะที่คดีแพ่งเนี่ยนะคะคือแบ่งเป็นอย่างนี้ค่ะตัวพนักงานตัวบริษัท อันนี้คือพนักงานของอุตสาหกรรมการบินแล้วก็ตัวบริษัทอุตสาหกรรมการบิน แล้วก็แพ่งเหมือนกันค่ะพนักงานของการบินไทยแล้วก็ตัวบริษัทการบินไทย ถ้าผิดแย้งเลยนะคะ และศาลปกครองศาลปกครองที่ไปใช้ในทางปกครองเนี่ยเพราะว่ากองบินตำรวครับ จเนี่ยเวลาสังกัดคือเราต้อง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
คือจะบอกว่าที่ทำมาทั้งหมดนี้เนี่ยมันมันทำให้เห็นว่าความยากมันยากจริงเพราะที่คืบหน้าสุดคือแพ่งนะคะ แพ่งครับ
อาญายังไม่ได้สั่ง ใช่ไหมคะไม่รู้จะสั่งแบบไหน ครับ

เนี่ยค่ะกำลังจะถามว่าคือคือมันยังไม่มีอะไรคืบคำถามก็คือว่า ยังไม่มีอะไรคืบ

ไม่กลัวครับเห็นหมดแล้ว
แล้วผมเชื่อนะครับว่าติดคุกเยอะ
ผมเชื่อผมมั่นใจด้วยว่าคดีนี้มีคนติดคุกแน่นอน
ถ้าที่ฉันฟังจากการสอบของตำรวจ
กองบินตำรวจชี้ไปที่อุตสาหกรรมการบิน
การบินไทยชี้ไปที่อุตสาหกรรมการบิน
แล้วอุตสาหกรรมการบินชี้กลับไปที่กองบินตำรวจ

เรียนว่าความไม่เป็นแต่ดูอย่างนี้คือมัน
มันอาจจะมันอาจจะแค่อุตสาหกรรมการบินป่ะคะที่โดนอะ

ตำรวจก็โดน อุตสาหกรรมการบินก็โดน

การบินไทยเนี่ยนะครับมาคดีแพ่งเนี่ยครับ
ตอนที่ ทางโจทย์ที่สองที่สามโจทย์ที่สองที่สามที่สี่เนี่ย

การบินไทยเกี่ยวข้องเพราะว่า
ในขณะที่มีการติดตั้งลวดสลิงของปลอมนี่นะครับ
เจ้าหน้าที่ของการบินไทยเนี่ยอยู่ด้วย

เขาเป็นเจ้าหน้าที่ของการบินไทย
เป็นคนสั่งลวดสลิงเส้นจริง

ไอ้เส้นจริงเอามาใช้หรือยังไม่ยังเอามาใช้

ซึ่งการบินไทยมีคนที่ถูกกล่าวหาอยู่คนเดียวเองนะ

ก็อยู่ด้วยฮะในขณะติดตั้งอยู่ด้วย

ไม่ได้ทักท้วงเส้นที่คุณติดเนี่ยไม่ใช่ของจริงนะ

การบินไทยไม่รอดหรอกครับยังไงก็โดน
ทั้งแพ่งและอาญาผมเชื่อ
คราวที่แล้วที่บอกว่ามีการเสนอให้คนละสองล้านห้าแสนเนี่ยนะคะ
คือเป็นของบริษัทอุตสาหกรรมการบินคุณพ่อการบินไทยมีมีข้อเสนอเรื่องนี้ด้วยไหม
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีเลย เพราะการบินไทยมั่นใจว่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแต่พอมาดูสำนวนแล้วเกี่ยวเต็มเลยครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่อุตสาหกรรมการบินทุกคน
บอกว่าในขณะติดตั้งเนี่ยการบินไทยอยู่ดูแลควบคุม
ก็คือเจ้าหน้าที่หนึ่งเดียวคนนั้นของการบินไทย
คือตอนที่ที่เราถามถึงเรื่องของการจ่ายให้สองล้านห้าแสนเนี่ยนะคะ
คือเงื่อนไขตอนเซ็นรับตอนนั้นที่คุณพ่อเล่าให้ฟังปลายปีที่แล้ว

ก็ไปฟ้องอาญาไม่ไม่ แล้วก็ไม่เป็นโจทย์ในคดีอาญา
เอางี้คือแพ่งอาญาทิ้งเลยสองล้านห้าเราจบถูกไหม

ในขณะที่การบินไทยยังไม่ได้มีการเสนอ
เพราะก็ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เกี่ยว
แต่ทนายอนัญชัยเห็นแล้วยังไงก็เกี่ยว
และคำให้การของอุตสาหกรรมการบินก็ชี้มาว่าเป็นคนสั่งซื้อ
ชี้มาว่าคนนั้นของการบินไทยเป็นคนสั่งซื้อ

อยู่ด้วยตอนซ่อมไม่ครับไม่ใช่อย่างนี้เอ่อ
การบินไทยเป็นคนสั่งซื้อลวดสลิงเส้นจริง

เจ้าหน้าที่ของการบินไทยเนี่ยอยู่ด้วยในขณะที่มีการติดลวดสลิงเส้นปลอม

เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณย่อมรู้อยู่แล้วว่าลวดสลิงเส้นจริงเนี่ยอยู่ที่กองบินตำรวจ
ทำไมคุณไม่ห้ามซะตั้งแต่ตอนแรกล่ะครับ
ว่าไอ้คันที่ติดตั้งตัวนี้เป็นของปลอม
แต่คุณมาอ้างแค่ว่าไม่ใช่หน้าที่ของของผม
เพราะว่าตอนนี้อยู่ในระหว่างการซ่อมของอุตสาหกรรมการบิน

ว่าอันนี้เป็นงานของอุตสาหกรรมการบิน

แล้วกองบินตำรวจสามนายเนี่ยเกี่ยวยังไงคะ?

ก็ปรากฏว่า ทางอุตสาหกรรมการบินเนี่ย
ก็บอกว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจสามนายเนี่ยนะฮะ

การติดตั้งครั้งนี้เนี่ยไม่อยู่ใน งานที่ติดตั้ง
คือเป็นงานนอกเหนือจากการว่าจ้าง
ก็การว่าจ้างก็เปลี่ยนสลิงมันจะอยู่นอกเหนือได้ไง

แต่แต่การบินไทยกับกรมตำรวจบอกอยู่
คือต่างคนต่างใส่กันเลยครับตอนนี้คือคือ

สวนกันหมดเลยฮะคือต่างคนเอาตัวรอดนะฮะ
คือเจ้าหน้าที่สามคนเนี่ยคือกุศากันบอกว่า
เจ้าที่ตำรวจสามคนเนี่ยเป็นคนวานให้มาช่วยหาลวดสลิงให้ใหม่
เพื่อมาติดตั้งเป็นการว่าจ้างส่วนตัวไม่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมการบิน
โอ้โหสำนวนมันจะสำนวนมันจะซัดกันเละเองด้วยนะ
คือตัวเองซัดกันเองตอนนี้คือ จำเลยซัดกันเองเลยฮะ
กันต่อค่ะที่บอกว่าอ่านแล้วทั้งคุณพ่อและทนาย
อนัญชัยเห็นว่ามันเป็นเรื่องการทุจริตเนี่ย
เวลาเราพูดถึงว่าทุจริตเนี่ย

หรือมันเป็นแค่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งที่ทุจริต

คืออย่างที่ผมตั้งข้อสังเกตไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่า
เส้นสลิงเส้นจริงเนี่ยมันมีอยู่

แล้วไปหาจัดเส้นสลิงของปลอมมาทำไม
แล้วพอพอมีเรื่องขึ้นมาเนี่ย
กลับมาบอกว่าเส้นสลิงเส้นจริงเนี่ยยังอยู่นอนอยู่เฉยๆเนี่ย

ขอคำถามสั้นเดี๋ยวช่วงหน้าจะถามเรื่องนี้แหละค่ะ
ว่านอกจากสิบเอ็ดคนนี้สังกัดสามหน่วยที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
มีคนอื่นเกี่ยวข้องอีกไหม

ถ้าไม่เอาแค่ใน สำนวน ถ้าสำนวน การสอบสวนนะไม่มีนะครับมีอยู่แค่นี้
คุณพ่อล่ะคะข้อมูลที่ตัวคุณพ่อได้มา
อย่างไม่เป็นทางการตั้งนานแล้วปีสองปีเนี่ย
เหนือจากแค่นี้นะคุณพ่อ มีข้อมูลว่ามีคนอื่นเกี่ยวอีกไหม
ผมขอแค่แค่ในสำนวนที่พนักงานสอบสวน
กล่าวหา สิบเอ็ด คนดีกว่าครับ

ขอพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
วันนั้นที่คุณพ่อมาคือวันที่เจ็ดตุลาคมปีห้าเก้า
วันรุ่งขึ้นอีกวันคือวันที่
รุ่นหกสิบเก้าของนักเรียนในร้อยตำรวจก็คือเพื่อนของโยโย
รับกระบี่นะคะมันก็มีความเจ็บปวดอยู่
แต่เดี๋ยวเราต้องกลับมาถามว่าณตอนนี้ตัวคุณพ่อเองเป็นอย่างไร
เพราะว่าการให้สัมภาษณ์ของพ่อแต่ละครั้งผ่านสื่อคือ

ความรู้สึกไม่ได้เปลี่ยนไปเลยจากวันที่คุณพ่อเห็นลูก
ร่วงลงมาจากเครื่องบินนะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะมี สิบเอ็ด คนนะคะจากสามสังกัดที่เราคุยกันมาตั้งแต่ตอนแรกนะคะ
ทนายอนัญชัยค่ะ ในแง่ของการทุจริต
อันนี้ฉันถามตรงเลยคือว่าแค่สิบเอ็ดเหรอเอาจริงๆแค่สิบเอ็ดเหรอ
เพราะว่าที่มันเป็นข่าวหรือที่ได้ข่าวมา
ที่เป็นข่าวไม่เป็นข่าวแต่ที่นักข่าวตามข่าวกัน

คืออย่างนี้ครับ ในสำนวนการสอบสวนเนี่ย
มันมีการตรวจรับการจ้าง ตรวจรับเครื่องบินเนี่ยนะฮะมันมีอีกฮะ
แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมรู้สึกจะมีประมาณสองคนนะฮะ
ถึงไม่โดนเข้าไปด้วยผมไม่เข้าใจ
เพราะว่าจริงแล้วข่าวมันไล่ออกมาเยอะนะคะตั้งแต่ช่วงแรกที่เป็นข่าว
ฉันก็เลยถามย้ำอีกครั้งว่าแค่สิบเอ็ดเหรอ?
น่าจะมีมากกว่านั้นนะแต่ว่าพอฟ้องมาแล้วเนี่ย
พอแจ้งความดำเนินคดีแล้วมันมีตำรวจแค่สามคน
แต่ผมไม่รู้ไอ้ส่วนที่เหลือมันหายไปไหน

คือตอนนี้คดีอาญาเนี่ยอยู่ที่อธิบดีอายการภาคเจ็ด
ฟ้องไม่ฟ้องไม่รู้ไม่รู้จะสั่งไหม
คำถามถามเผื่อนะคะถามเผื่อ
ถ้าสั่งไม่ฟ้องหรือไม่ใช่สิบเอ็ดนี้ด้วยซ้ำไปล่ะคะ

ผมบอกได้เลยครับณวันนี้เวลานี้เนี่ย
ถ้าหากอายการสั่งไม่ฟ้อง ผมฟ้องเอง

ผมรู้เลยว่าใครเป็นยังไงตุ๊กตาเป็นยังไงรู้หมด
ตอนนี้มีเครื่องมือครับต่างกับคดีหกโจ
คดีหกโจนี่ฟ้องเองไม่ได้หรอกครับ
เพราะว่าไม่มีเครื่องมือไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นอะไร
แต่ตอนนี้รู้หมดฟ้องเองได้

ตอนนี้ผมมีเหมือนกับมีอาวุธอยู่ในมือ

คุณพ่อค่ะ คุณพ่อเนี่ย

แล้วก็จากที่เราดูใครที่ตามข่าวนี้นะคะ
ว่ามันจะเป็นข่าวใหญ่หรือไม่ใหญ่ก็แล้วแต่ตลอดสามปีที่ผ่านมาเนี่ย

มีแรงบีบพอสมควรเข้ามาในชีวิตคุณพ่อ

เป็นแรงบีบที่เราไม่สามารถพูดออกสื่อได้
เพราะถ้าพูดก็อาจจะโดนหมิ่นประมาท

คุณพ่อเองสบายใจขึ้นไหมคะ?
สบายใจขึ้นที่ได้สำนวนมาจากท่านรองสมเกียรติ

แล้วก็สบายใจขึ้นที่คดีนี้มีท่านทนายอนัญชัยเข้ามาดูแล

คุณพ่อได้ พูดออกมาเหมือนกับ บอกโยโยไหม
ว่าตอนนี้มันเดินทางไปถึงไหนแล้ว
พ่อได้นึกแล้วคุยกับโยโยไหม

กับเขาทุกครั้งที่ผมต้องมาทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
บอกกับเขาทุกครั้งว่าวันนี้ป๊าไปทำอะไรมาเป็นอย่างไร
แล้วก็รับปากกับเขาว่าป๊าจะทำให้ถึงที่สุด
คุณพ่อดูแลสุขภาพตัวเองบ้างไหม
เพราะจากที่ออกมาเป็นข่าวดูคุณพ่อ สภาพจิตใจ
ถ้าพูดแบบเราเป็นคนนอกนะคะเหมือนไม่ค่อยได้ดีขึ้น
แม้ว่าระยะเวลามันจะทอดยาวขึ้นนะคะ
คือถ้าดูจากห้วงเวลา สาม ปีกว่า หลายคนอาจจะคิดว่าสุขภาพ ดีขึ้น
แต่จริงแล้วสุขภาพจิตแย่ลงมาก
เนื่องจากสามปีกว่ามันไม่ใช่ว่าลูกเราเสียเป็นอุบัติเหตุ
รถมอเตอร์ไซค์ล้มแล้วจบ
ถ้าอย่างนั้นผมเชื่อว่า สาม ปีกว่าจะดีขึ้น

ต่อสู้ไม่พอถูกแรงกดดันต่างๆมากมาย
สุขภาพจิตค่อนข้างแย่
ก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพกายด้วย
แรงบีบที่เข้ามาจากคุณพ่อจากหลายๆทิศทางเนี่ยนะคะ
ไม่ได้ทำให้คุณพ่อเปลี่ยนเป้าหมายในการสู้คดีใช่ไหมคะ?
ไม่ครับ ผมจะดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำผิดทั้งคดีอาญาและแพ่ง

คนเราเกิดมา ตายแน่เมื่อไหร่ก็ เมื่อไหร่ก็ได้
ถึงวันนี้ตอบสั้นๆ คือไม่กลัวตายแล้ว
ตอนที่ท้อใจที่สุดคุณพ่อคิดถึงโยโยใช่ไหมคะ?

คุณพ่อพูดกับโยโยหรือว่าคุยกับโยโยว่ายังไง
ก็ ขอโทษเขาทุกเช้า
ขอโทษที่ที่ให้เขาเข้ามาตรงนี้ จนนำไปสู่ความตาย
แต่ก็บอกกับเขาว่า ความยุติธรรมที่โย่

ป๊าจะสู้เพื่อโย่ให้ถึงที่สุด
ดิฉันเป็นคนนอกครอบครัวก็จริงแต่ขออนุญาตละลาบละล้วงนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณพ่อไม่ได้ผิดนะที่ให้ลูกมาเรียนนะคะ
อยากให้กำลังใจแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะตามคดีนี้ไปด้วยกัน ครับ

คุณผู้ชมคะไม่ว่าจะเป็นคดีใดก็แล้วแต่ถ้าถามตรงสามารถที่จะช่วยเหลือคุณผู้ชมได้นะคะ
ยินดีให้เวทีนี้เป็นของทุกคนนะคะ

สวัสดีค่ะ